สวัสดีครับ

ในขณะที่บริเวณทางตอนล่างในฝั่งอ่าวไทยต้องเจอกับคลื่นลมแรงคลื่นสูงซัดฝั่ง
จากการตรวจสอบล่าสุดณขณะนี้พบว่าสถานการณ์ดังกล่าวนั้นจะค่อยดีขึ้นตามลำดับ
เพราะว่าปัจจัยต่างที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในประเทศไทยจะค่อยอ่อนกำลังลง
ล่าสุดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีครับ
จากการตรวจสอบล่าสุดแถบสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
นี่คือบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีการถอยร่นมาปกคลุม
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
จึงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นกันอยู่
แต่ว่าหลังสามทุ่มคืนนี้เป็นต้นไป
บริเวณความกดอากาศสูงนั้นก็จะถอยร่นกลับไป
อยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้อุณหภูมิทั่วไทยนั้นจะค่อยไต่ระดับสูงขึ้น
เว้นพื้นที่เดียวก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน

บสีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าขนาดนี้
สังเกตว่ามีการพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ยังสัมผัสกับอากาศหนาวเย็น
รวมไปถึงลักษณะภูมิประเทศที่มีลักษณะเป็นภูเขานั้น
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศที่หนาวเย็นต่อเนื่อง
นี่คือสถานการณ์บริเวณทางตอนบน
ในขณะที่บริเวณทางตอนล่างของประเทศไทย
จากการตรวจสอบพบว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ

แล้วก็ทำให้เกิดสถานการณ์คลื่นแรงในหลายพื้นที่
ตอนนี้อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
การว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยดีตามลำดับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับเจ็ดวันในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
พบว่าในระยะนี้ยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวนะครับรวมไปถึงมีหมอกในตอนเช้า
นอกจากนี้บนยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด
ภาคอีสานครับอากาศหนาวกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ
อุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ภาคกลางนั้นอากาศเย็นถึงหนาวนะครับรวมไปถึงมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกครับอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ

ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
มาที่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กันบ้าง
จากการตรวจสอบพบว่าในบริเวณดังกล่าวนั้น

โดยฝนส่วนใหญ่ที่ตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
เน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป
ส่วนสถานการณ์คลื่นนั้นจากการตรวจสอบ
ก็พบว่ายังพบคลื่นที่มีลักษณะเป็นสีเขียวสีเหลืองอยู่

ทั้งฝั่งอ่าวไทยรวมไปถึงฝั่งอันดามัน

ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือในระยะนี้

เพราะว่าคลื่นตั้งแต่บริเวณจังหวัดสุราธานีลงไป
ไปจนถึงบริเวณจังหวัดนาราธิวาสยังคงสูงอยู่
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ยังไงในช่วงนี้ก็ต้องหมั่นตรวจสอบสภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ

ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ